ตอนนี้ตามหากันให้ควักเลย งานอีเวนต์งานอีไม่เว้น

ฮอตเลยตอนนี้ รู้สึกไหม?

นี่เห็นไหม ชื่อซันประชากรที่มาของชื่อชื่อชื่อชื่อมาจากไหน
ชากร ชื่อมาจากคุณพ่อผมครับ คุณพ่อผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่คำพันธ์
ลูกศิษย์หลวงปู่ที่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดดังที่นครพนมครับ
แล้วก็พอดีเป็นลูกศิษย์เอกเลย เขาก็อุ้มให้ผมเนี่ย
อุ้มผมตอนเกิด ให้ไป หา หาเจ้าอาวาสท่านนี้ชื่อหลวงปู่คำพันธ์นี่นะครับ ไปหา อาจารย์
ให้ให้ตั้งชื่อให้หน่อย พอเกิดก็ไปให้โกนผมไฟให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็บอกว่าเด็กคนนี้ให้ชื่อประชากรแล้วกัน ผมก็งงว่าทำไมอะไรเงี้ยครับ อืม
หลวงปู่ก็เลยเคาะมาว่าเด็กคนนี้โตมาจะได้เป็นคนของประชาชน
พ่อก็นึกว่าจะได้เป็นสสเป็นนักการเมือง อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่อบ จอบจ
ใช่แล้วพอโตมาก็ได้เป็นนักแสดงที่หลวงปู่พูดจริงๆครับ อ๋อ
แสดงว่าที่บ้านก็ไม่ได้คิดมาเสมอที่บ้านมีลูกชายกี่คนฮะ

ตายน่าจะมีหลายๆคนเนาะทำมาหล่อขนาดนี้
ที่บ้านเป็นคนที่เชื่อเรื่องดวงอยู่แล้ว
ก็มีมีเชื่อบ้างแต่ว่าผมเนี่ยดูดวงได้นะครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติมีคนทักมาว่าไม่ดีเนี่ย

ที่เป็นคนที่แบบจะคิดมากกับเรื่องที่มีคนทักมาไม่ดี
ก็เลยแบบเลือกที่จะแบบว่าไม่ ดูดูบ้างครับ

ถ้างั้นมาดูพื้นดวงดิคะเป็นยังไงบ้าง
เอาแบบอะไรที่ไม่ดีให้พูดเบาๆน้องจะได้ไม่นอย
จะเอาตรงหรือไม่ตรงเช่นคำถามว่าสรุปแล้วคบกันจะอีกยาวไหม
อย่างเงี้ยโอเคไหม อ๋อ อ่า

มา
ทำไมหายถอนหายใจอะ
ก็ นับวันนะคนที่มั่นใจมั่นอกในการที่จะถามเนี่ยไม่ใช่ผมแล้ว
กลายเป็น มีมีแรงกดดัน
ลึกลงไปเนี่ยซันเกิดวันที่สิบสามเมษายนตรงกับวันพุธกลางคืน
หมายถึงว่าถ้าสว่างวันนั้นเนี่ยตรงวันพฤหัสบดี

สันก็เลยยังอยู่ในจุดจังหวะที่ยังไม่สว่าง
รับกับพระอาทิตย์หรือเกิดช่วงที่ไก่ขันรับพระอาทิตย
เพราะฉะนั้นตามดวงเนี่ยสันก็ลักษณะอยู่ราศีมีน
ราศีนี้ทำให้เป็นคนที่ลังเล
หรือชีวิตจะไปก็ไปไม่ทะลุ ชอบรองเท้าชอบการเดินทาง ชอบรองเท้า
แล้วตามดวงสันนะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนสหัชชะในวันที่เกิด

ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยเป็นการีทำทักษะ

มันต้องมีเรื่องที่เป็นเรื่องบกพร่องส่วนตัวที่ในวัยเด็กที่
เกิดขึ้นหรือความอ่อนแอทางกายหรือเกือบเป็นเกือบตายอันนี้
เป็นเรื่องลึกเชิงส่วนตัว เพราะดวงดาวบอกไว้อย่างนั้น ก็ต้อง
ถามเราเป็นไงอะ มีไหม ตอนเด็กเคยเคยวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ว
ตกตกตกเขาเรียกว่าอะไรตกคลองเหรอครับ ใช่แล้วก็ผมก็เกือบ
จมน้ำแล้วก็มีน้าโดดลงไปช่วยอะไรอย่าง เงี้ย อ๋อ แสดงว่าผ่านความ
เป็นความตายอย่างที่เขาบอก ผ่านผ่านครับ แล้วทีนี้ตามดวง
เนี้ยมันไม่ใช่ดวงเป็นถึงเป็นถึงตายมันถ้าตายมันก็จะ
ปรากฏในดวงเลย แต่เขามีดาวดวงหนึ่งคือดาวศุกร์เป็นมหา
อุดอยู่บนหัวเขา เขาจะมีความเด่นสง่าอยู่กับตัวเองแต่
แปลกดาวประจำตัวมันก็ไม่ใช่เด่นที่สุดหมายว่าดาวที่มา
ลอยอยู่บนหัวตัวเองในวันที่เกิดเนี่ยมันเด่น หมายถึงว่า
อาจจะมีผู้คุ้มครองมีณเมตตามหานิยมดีแต่ไอ้ดาว
ประจำตัวของตัวเองกลับเป็นดาวที่ไม่ได้มีกำลังสัก
เท่าไหร่ หมายถึงว่า ซันเองจะทะลุที่สุดในแต่ละเรื่องเช่น
เรียนเก่งที่สุดมันก็ไม่ที่สุดจะดื้อที่สุดก็ไม่
ดื้อที่สุดจะหัวโจกที่สุดก็ไม่ที่สุดมันเหมือนกับดวง
กักกักอยู่ตรงกลาง จะดังก็ไม่ดังที่สุดมันเหมือน
กับกักกักมันมัน มันเป็นสภาวะของดวงที่เป็นพื้นดวงคือดวงแบบ
เนี่ยดูยาก ที่บ้านทำอะไรลูก ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจอ่าทำทำ
ค้าขายครับค้าขาย แล้วพอสักพักหนึ่งก็ไปทำเป็นบริษัท

เพราะว่าเป็นลูกเจ้าของร้านทองที่นครพนมด้วย

พ่อแม่แบบรับส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เออเป็นเด็ก

เป็นลูกชายคนเดียวด้วยมีพี่สาวคนนึง
มีพี่สาวคนหนึ่งครับผมเป็นคนสุดท้องครับ
ที่บ้านนี่ก็ถือว่ามีฐานะพอสมควรแหละ
ก็พอมีพอกินแล้วกันครับ
ครับ ไม่ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมา

โตมาจากที่ จังหวัดนครพนมจนถึงอายุเท่าไหร่
คือผมเนี่ยโตที่นครพนมมาประมาณ
ป หก เนี่ยผมเนี่ยได้ที่ สี่สิบสาม มาตลอดเลย นักเรียนมี
ครับ พ่อก็เลยทนไม่ไหว

ว่าถ้าสมมุติเรียนไม่ดีขึ้นจะส่งไปเรียนประจำนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆคุณพ่ออยากส่งไปอืม
อสัมชัญครับเพราะว่าเขาเป็นศิษย์เก่า แต่คุณแม่ไม่โอเคเพราะคุณแม่เขาอยากอยู่ใก
ใกล้ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าเป็นลูกแง่ติดแม่พอสมควร ติดติดครับ
แม่ใจดีไหม เอาเอาตรงทุกวันนี้ผมโตขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
แม่โทรมาวันละสามเวลาครับเช้าเที่ยงเย็นทำไรอยู่ลูกกินข้าวหรือยัง
แล้วเวลา แล้วเวลาก่อนวางสายจะบอกจะบอกรักกันเสมอครับ เขารักเขารัก
จนถึงทุกวันนี้ ถ้าสมมติคุณมีเวลาว่างปุ๊บ ครับผมใช้ทุกวันนี้
สิ่งแรกที่คุณจะเลือกกลับก็คือกลับบ้านเลยไป หาแม่ ก็ จริงๆเนี่ยกลับบ้านไม่ค่อยได้กลับครับ
ถ้าสมมุติจะกลับก็กลับโอกาสพิเศษ หรือว่าผมไม่ได้ทำงานก็จะแบบกลับ
แต่ส่วนใหญ่คุณแม่จะเดินทางมาหาซะมากกว่าครับเพราะว่าผม พี่ สาวก็อยู่ที่กรุงเทพด้วย เออเออ เออ
ผมก็อยู่ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย แม่มาได้เจอสองคน เข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจเรื่องความรักเขาหรือยัง
จงจำไว้เลยเนี่ยถ้าขึ้นอีหลอบนี้เลย เมียแฟนต้องเหมือนแม่นี่
จะไม่คุ้นหรอกจะไม่คุ้นหรอกกับการที่ว่าเออกินข้าวยังไปเที่ยวคุณนะครับ
ไม่ไม่จะต้องถูกแฟนมาซันกินข้าวยังมานอนตักไหมไปนู่นไหมคือเนี่ย
คือต้องได้เมียเหมือนแม่ เหรอชอบมีแฟนชอบมีแฟนเหมือนแม่
ก็เขาอยู่กับแม่เขาผูกพันกับแม่มาก เลย ใช่ ไหม ก็ก็ใช่ครับชอบชอบชอบ
ชอบคนที่แบบเหมือนมาแทนแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ ก็ดูแลเขาได้
แต่ว่า นึกเข้าข้างตัวเองอย่านึกนะเพราะว่าเห็นคนทำผมแต่งหน้าบอกเอ่อ
นึกว่าเป็นคุณแม่นะจ๊ะไม่ใช่อาจารย์จริงในดวงอะค่ะ
เขาจะบอกไหมคะว่าเป็นเด็กมีอยู่มีกินเกิดมาอะไรอย่างนี้
ดวงชะตาเขาดาวประจำตัวเป็นจุลจักร ร่วมกับราชาโชค ศุกร์เป็นมหาอุดกุมจุดเกิด
มันแปลว่าดาวที่หนุนนำ บุญกุศลหนุนนำให้ซันมาเกิดเป็นคนที่แบบมั่งมีสีสุข สุขสบายตั้งแต่เด็ก
ไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ยากจนลำบากหรือตอนที่ ซันเกิดมาก็จะ ครอบครัวก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อืม

การเรียนดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ก็ได้เกรดประมาณสักเทอมแรกก็ สองจุดเจ็ด ครับ
พอมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆจนจบม หก ก็ได้เกรดเฉลี่ยรวมประมาณ สามจุดแปด
อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมบทจะดีมันก็ดีได้ไง

มันต้องเกิดจากแม่พิมพ์หรือบล็อกดี
ดวงชะตาบางคนเนี่ยมันต้องไปดิ้นลนต่อสู้เองในบางที่
แต่ดวงชะตาบางคนต้องอยู่แบบมีบล็อกแล้วให้เป็นบล็อกหรือแม่พิมพ์ที่ดี
โรงเรียนประจำเขามีเวลาตื่นเวลากินเวลานอนเวลาอบรมเวลาฝึก
หลายอย่างที่มันมีกรอบเนี่ยดวงแบบนี้ต้องเข้าไปอยู่ในกรอบ
พอพ่อให้ไปเรียนเป็นกรอบเป็นวินัยปุ๊บ ไปอยู่โรงเรียน

ใช่ครับ อันนี้คือจริงเลยนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้โง่หรือว่าอะไรนะครับ แต่จริง ๆ เวลาผมเรียนเนี่ยผมจะไม่เรียน ใจผมไปอยู่ที่กีฬามากกว่าครับ ตีแบดตีปิงปอง เตะบอลอะไรเงี้ยชอบ กิจกรรม

แต่พอไปที่โรงเรียนประจำเนี่ยเขาจะแบ่งเวลากินเวลานอนเวลาเรียนพิเศษให้อย่างเงี้ยครับ ชีวิตผมก็เลยเปลี่ยน มีระเบียบมากขึ้นแล้วก็เรียนดีมากขึ้นตามลำดับแล้วก็คือต้องอยู่ในบล็อกอยู่ในกรอบอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกเลย อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ภูมิใจมากคือตอนนั้นสมัยคุณยังเป็น entrance อยู่ ครับผม

ใช่ครับ จริงๆ ตอนแรกผมสอบ entrance ตรงเนี่ยสอบตรงนะครับ ผมไปติดที่วิศวะขอนแก่นแล้ว อืมอืมค่ะ
เป็นวิศวะทั่วไปแล้วก็ไปแยก major อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมยังไม่พอใจครับ จริงๆ มีปัญหาคุณแม่ด้วยเหมือนกัน อืม
เพราะคุณแม่อยากเห็นว่าลูกมีที่เรียนแล้วแม่ไม่อยากให้ลูกเครียดกับการอ่านหนังสือครับเขาก็อยากจะให้เรียนมขอนแก่นเลยมันใกล้บ้านด้วย

ว่าแม่ผมอยากเจาะหูจังเลยครับอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็นั่งดูทีวีอยู่บ้านสักพักแม่ก็หายไป

ไปเจาะหูกันแม่ขับรถไปหาร้านมาได้แล้ว

แม่ก็ขับรถพาไปเจาะหูครับ

เป็นอย่างนี้มันดีนะครับผมรู้สึกว่าเราสามารถ

ทุกเรื่องเลยครับเรื่อง แฟน ใช่บางทีเอา จนถึง ทุกวันนี้

ผมไปหาเพื่อนตามทองหล่อทองหล่ออะไร

กลับกี่โมงโทรบอกด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบนี้สบาย
ใจครับแล้วเขาจะรู้ความคืบหน้าของเราทุกเรื่อง
เขาก็จะให้คำปรึกษาที่ดีกับเราทุกเรื่อง

ซ่อมอะไรเป็นไหมเนี่ย ออกแบบอะไรได้ไหม เนี่ย โอ้โหลองดูแล้ว กันฮะเด็กวิศวะ หัว

มันก็พอวางแปลนของเอ่อระบบไฟอะไรพอได้อยู่ครับ อืม
เรียนไปเถอะไม่ได้ใช้หรอก ทำไมอะ
ตามดวงตามดวง ตามดวงก็บอกแล้วไงว่า ในสิ่งที่เป็นไปจะไม่ได้ทะลุในทุกเรื่อง เพราะอะไร รู้ไหมเพราะ อ๋ อ
ซันเกิดมาเนี่ยมันสมบูรณ์เกินไป มันไม่รู้สึกว่า

ไป ทีนี้ดวงชะตาดาวสติปัญญาเนี่ย
ซันเป็นคนสติปัญญาแบบแปลกนะซันจะเป็นคน

ที่เหมือนกับว่าจะมีมุมหยอกล้อเล่นแต่ดูหน้าเหมือนเรียบร้อย
หรือแบบเสื่องแต่จริงแล้วมีมุมเอาเรื่องที่

ใช่หรือไม่

จะไม่ค่อยโอเคเพราะผมแกล้งทุกคนทั่วเลยครับ
ตากล้องช่างไฟผู้กำกับแกล้งทุกคนเลยครับ
ใช่ครับ อืมอืมเห็น ไหม ก็ไม่ธรรมดา

เราก็ไม่ได้ไม่ได้ทำจนเกินกาลเทศะนะครับ
สาวมาติดตั้งแต่มัธยมเลยด้วยซ้ำไป
จริงเหรอ พอดีพอดีช่วงนั้นผมเอ่อทำกิจกรรมเยอะครับ

แล้วก็เป็นนักบาสโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ก่อนเข้าวงการเนี่ยนะ ครับ

มีแก๊งแฟนคลับมานั่งเชียร์เล่นบาส

ใช่เมื่อก่อนเป็นของดีเมืองอุดรเลยเหรอฮะ
มีเข้าตาเราบ้างไหมที่มานั่งดูเนี่ย

เพราะว่าคือเขาก็ไม่
เขาก็ brother กับ father เขาปลูกฝังมาว่าให้เรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่มาฮอตจริงคือตอนอยู่ธรรมศาสตร์
ผมเข้าไปวิศวะเขาเขาให้เป็นลีดคณะครับ เป็นลีด
ใช่แล้วพอเป็นเป็น lead สักพักหนึ่งเนี่ย
รุ่นพี่เขาเห็นว่าหน่วยก้านเราพอได้อย่างเงี้ย
เขาก็เลยชวนไปเป็นทูตมหาลัย
ผมก็ได้อันเชิญถ้วยพระราชทานในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครับ

รูปก็เลยเข้าตาผู้คนเลยใช่ไหม
แล้วเหมือนทางภูริพัฒน์เห็นอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยเรียกให้เข้ามา test หน้ากล้องดู
ตอนแรกทำเป็นไงทำได้ไหม

ไม่เคยถ่ายโฆษณาไม่เคยอะไรมาก่อนเลยเหรอ จริง
ช่วงช่วงประมาณ สิบห้าสิบหกเงี้ยครับ

ก็มีมีคนทาบทามไปไป cast โฆษณาบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ผม
ก็ทำไม่ค่อยได้ครับผมขี้ขี้เขินครับพี่มด

โอ้โหแบบดีใจมากครับพี่หนุ่มแหม่ม
คือผมไม่นึกว่าผมจะมาได้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ผมอยู่นครพนมอะครับพี่
ดีดลูกแก้วปั่นจักรยานตักลูกออสนี่ผมไปช้อนลูกลูกน้ำผมทำหมดเลย

ครับเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเลยครับ

ดวงคนเราบทมันจะได้เข้าวงการบันเทิง
บางคนดิ้นรนให้ตายนะ มันไม่ได้
ดวงเขาเป็นยังไงฮะในวงการบันเทิง
คนในวงการบันเทิงที่ดูจากดวงแล้วสามารถดำเนินชีวิตในวงการบันเทิงได้
ก็ต้องมีราหูเด่น พระศุกร์เด่น
ตัวของสันเนี่ยมีลาหูเป็นเกษตร คือเด่น
ดาวสุกเป็นมหาอุดคือเด่นดาวสองตัวนี้เด่น
แต่ราหูเป็นวินาศกับตัวเอง
ภาพทุกภาพในเกี่ยวกับวงการบันเทิงที่สันเคยวาดหวัง จะกลับตาลปัตรหมด
เขาเรียกกันว่าไงให้เรียกต้นหอมหรือพี่หอม
หรือ ป้าหรือป้า เขาจะเรียกผมว่า เขาจะเรียกผมว่าพี่จ๋าครับ
ต้นหอมอยู่ราศีตุลเป็นคนโรแมนติกเป็นคนที่มีหลากหลายร้อยอารมณ์แบบเดาไม่ถูก
บอกไม่ได้เป็นคนที่น่าค้นหาพอซันเจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหแปลกแตกต่างไม่เคยเห็น
เหมือนมีเมียร้อยคนอยู่ในร่างเดียวกัน
ใครหึงกว่ากันเนี่ยระหว่าง น่าจะเป็นผมนะครับ
หึงเขามากกว่า หึงเรื่องอะไรหึงเรื่องอะไร หึงเขา